คลิปที่ผู้โดยสารที่นั่งรถมินิบัสจากชนบุรีกลับมาในกรุงเทพ
เขานั่งรถอยู่แบบโอ้โหใจหายใจคว่ำ

คนขับเล่นมือถือดูยูทูปแชทบ้างอะไรบ้าง
ดูคลิปนี้พร้อมกันครับ
คิดคิดถึงเหรอ คิดถึง ยัง

ลูกเซิบเป็นตั้งที่ทิมค้า

จังหวะนั่งคุยโทรศัพท์ไม่เท่าไหร่อันนี้แชทเลยฮะ มือซ้ายแชทมือขามือขวาขับแล้วตามองอะไรก็ไม่รู้นะ
แล้วเสียงหัวเราะของใคร เฮ้ย เขา คุย ถามปลายสายน้องคิดถึงเหรอแล้วก็ หัวเราะเออมีความสุข โอ้ยแล้วผู้โดยสารนั่งแบบเขาเขาคุยโทรศัพท์ เออ
จะถึงไหมนะจะยังไงดีนะฮะโอ้ชิวเหลือเกินขับไปคุยไปแชทไปอย่างเพลิดเพลิน
มันเร็วนะมันเร็วนะ คุณชิลแต่ผู้โดยสารเขาไม่เอาด้วยไม่ชิลด้วยนะ เออ
ไม่ห่วงความปลอดภัยผู้โดยสารเลยจนผู้หญิงคนนี้ที่เขานั่งมาทนไม่ไหวก็
หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปแล้วก็ไปโพสต์ในกลุ่มคน
ชนบุรีบอกว่าไม่รู้จะเอาคลิปนี้ไปลงที่ไหนจริงนั่งร
นิบัสจากชนบุรีกลับเข้ากรุงเทพเมื่อวันก่อนคนขับขับ
หรือว่าร้องเรียนกับใครได้บ้างผ่านช่องทางไหนได้บ้าง
ขออภัยคนคนถ่ายเป็นคนผู้ชายนะฮะเพื่อเป็นประโยชน์ต่อ
สารท่านอื่นในการใช้บริการในภายหลังนะครับนะฮะหลัง
คลิปนี้ถูกเผยแพร่ไปชาวเน็ตก็เลยบอกว่าโอ้โหเคยนั่งเหมือน
กัน คนขับขับเร็วน่ากลัวนี่ถ่ายชื่อมาให้ด้วย ถ่ายหน้ามาด้วย ค่ะ อืมดี ค่ะ
นะก็เลยส่งเรื่องไปกรมการขนส่งทางบกเพราะว่าอันนี้มี
ความผิดชัดเจนมีโทษปรับสูงสุด ห้าพัน บาท อะกรมขนส่งครับตรวจ
สอบปรับให้หนักเลยนะกันนะฮะ